ตามองมากก็คือเทพิทักษ์ไง

มาปั้นแล้วเป็นนักแสดงเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
ค่ะแต่ว่าที่ถูกจับตามองมากก็คือประเด็นดราม่า

เพราะว่าคุณเทพิทักษ์เขาโพสต์รูปบ้านหลังหนึ่ง
หลายคนก็เลยมองว่าดังไม่ทันไร
ใช้เงินเกินตัวซะแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงไปดูค่ะ
รวยปุบปับอะเนาะ ค่ะ ปุบปับรับโชคอย่างนี้
คือกลายเป็นประเด็นขึ้นมาในช่วงข้ามคืนเลยคุณผู้ชม
เมื่อหนุ่มหน้าขาวปากแดงเทพิทักษ์นะคะ
เขาโพสต์ภาพบ้านหลังใหญ่พร้อมกับข้อความว่า
นี่แหละสิ่งที่อยากจะได้จะมีครอบ
จะได้มีครอบครัวแล้วก็มีลูกมีชีวิตที่มีความสุข
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีหลายคนเลยตั้งประเด็นออกมา
ว่าเจ้าตัวเนี่ยเอาเงินมาจากไหนมากมาย
เพราะว่าเพิ่งจะรับแสดงภาพยนตร์เรื่องแปดแปด
แรงทะลุนรกของพี่พศอานนท์เป็นเรื่องแรกเอง
ซึ่งเจ้าตัวเขาเผยเลยว่าภาพที่โพสต์ลงไปเนี่ย
เป็นเพียงบ้านในฝันเท่านั้น
ส่วนในชีวิตจริงตอนนี้นะคะยังคงเก็บเงินอยู่แล้ว
ก็ทำได้แค่ถมที่ดินเท่านั้น
และจากประเด็นสร้างบ้านหลังใหญ่โต
ก็เลยถูกเมาส์ไปว่าโด่งดังไม่ทันไรก็ลืมตัวซะแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวเขาขอยืนยันด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเลยนะว่า
ที่ผ่านมาเคยใช้ชีวิตยังไง
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ทีนี้ผมก็จะค่อยพยายามเก็บเงินไป

ต้องไปถมอีกว่าต้องเอาให้มันสูงก่อน
เพราะว่าตอนนี้โดนฝนนะมันต้องลงอีก

ผมอยากอยู่แบบธรรมดาปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปอย่างนั้นนะครับ
ตั้งใจไว้ว่าจะเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้
เลี้ยงผักเลี้ยงปลาไปอย่างนั้นนะครับ
ใครจะมองว่ายังไงผมไม่เคยว่าใครครับ
ผมเป็น มายังไงผมก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใครจะมองผมเป็นอย่างนั้นจะไปว่าผมอย่างนั้นผมก็

ผมก็กินข้าวแกงตามซอยเหมือนเดิมปกติเลยครับ
ไอ้บอกพี่พศ อะไรไปเกาะอะไรพี่พศ
ผมไม่ได้เกาะนะครับผมมาทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับ

ครับ ภาพยนตร์เรื่องเดียวก็จริงคุณ
แต่ว่าอีเวนต์แต่ละวันของเขาเนี่ยนับไม่ถ้วนนะ
แต่เขาก็ยืนยันหนักแน่นนะว่าเขายังเป็นเหมือนเดิม
แต่ฟังจากวิธีการตอบคำถามก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคุณนะ
ส่วนคนนี้ค่ะจำได้ใช่ไหม

น้องน้ำเต้านวลปรางค่ะ
เด็กปั๊มสาวปั๊มที่เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่าง
แล้วก็เป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ
ก็กลายเป็นคนดังเพียงชั่วข้ามคืนเหมือนกัน
หลังจากที่ผู้กำกับก็คือพี่พศอานนท์คนเดิม

ประเดิมแสดงหนังคอมเมดี้เรื่องล่าสุด
ประกบกับเน็ตไอดอลปากแดงคุณเทพิทักษ์เมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
ซึ่งน้องน้ำเต้าเขาก็เผยเลยว่าดีใจมากที่
พี่พศเนี่ยมอบโอกาสดีประสบการณ์ดีแบบนี้ให้ในชีวิตนะคะ
เพราะว่าส่วนตัวก็ชื่นชอบวงการบันเทิงอยู่แล้ว
และหากมีโอกาสก้าวสู่วงการบันเทิงแบบเต็มตัว

พร้อมเผยว่าหลังจากเรื่องราวของเธอเป็นข่าวดัง
ชีวิตของเธอก็พลิกไปในทางที่ดีขึ้นนะ
มีคนเข้ามาให้กำลังใจและที่สำคัญเลยค่ะ
มีโอกาสทางการงานมากขึ้นด้วย
เพราะว่าคือมีเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายชิ้น
ทาบทามให้เธอมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแล้วนะจ๊ะ

ผลิตภัณฑ์ สมุนไพร ลดน้ำหนักค่ะ

เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ
เตรียมตัวกับชีวิตในวงการยังไงบ้างดีกว่าอยากรู้เพราะเริ่ม
เริ่มก้าวขาเข้ามานิดนึงแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ ยังไม่เตรียมตัวเลยค่ะ
ตื่นเต้นไปหน่อยมันเร็วเกินไป